เคยมีเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านพักปริศนา
หลายจุดนะครับในบ้านหลังหนึ่งที่พัทธลุง
ที่สุดแล้วตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นฝีมือของคนนั่นแหละ

ล่าสุดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง
คราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี
มีบ้านของชาวบ้านที่อำเภอแก่งหางแมว
สี่หลังแล้วนะครับที่ไฟไหม้ปริศนา

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ที่ครอบครัวของนายเสถียรสังคธรรมถ่ายคลิปไว้ได้

ต้องหอบเอาที่นอนหมอนมุ้งออกมาใช้ชีวิตอยู่หน้าบ้าน
และยังตกอยู่ในอาการหวาดภาวะ
กับเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเฉลี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
บางวันไฟไหม้ติดต่อกันถึงสิบครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ
บ้านปูนยกพื้นไม้สูงราวหนึ่งเมตรปลูกในเนื้อที่ราวหนึ่งไร่เศษ
มีรั้วรอบขอบชิดบริเวณบ้านมีทั้งที่นอนผ้าห่มเสื้อผ้า
และอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีร่องรอยถูกไฟไหม้เสียหาย
ถูกนำมากองเรียงรายไว้
เช่นเดียวกับเสื้อผ้าที่แขวนไว้บนราวตากผ้าชายคาข้างบ้าน
ลักษณะเพิ่งถูกไฟไหม้เสียหายนับสิบตัว
พร้อมร่องรอยและกลิ่นเหม็นไหม้
เมื่อสำรวจภายในบ้านร่องรอยไฟไหม้ภายในบ้านนับสิบจุด
มีทั้งจุดเล็กจุดใหญ่โดยเฉพาะภายในห้องนอน
เตียงนอนถูกลื้อที่นอนออกบนผนังมีรอยควันไฟ
เจ้าของระบุว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
จากนั้นสี่วันต่อมาไฟไหม้ตุ๊กตาหลังตู้เสื้อผ้า
โชคดีครอบครัวช่วยกันดับไฟได้ทัน

เจ้าของบ้านขุดเจาะบ่อบาดานสองบ่อเพื่อทำสวนทุเรียน
บ่อแรกเจาะหน้าบ้านลึก สี่สิบ เมตร
บ่อที่สองหลังบ้านลึกลงไปหกสิบเมตร
แต่ทั้งสองบ่อไม่มีน้ำบาดานออกมา

มีเพียงเศษดินสีดำและฝุ่นปลิวฟุ้งไปทั่วบริเวณ

จากนั้นสองสัปดาห์ก็เกิดปรากฏการณ์ไฟไหม้ปริศนา
ยิ่งหากวันไหนอากาศร้อนจัดจะเกิดขึ้นหลายจุด
สันนิษฐานว่าอาจเป็นสาเหตุไฟไหม้
มันจะมีกลิ่นมาก่อนครับ
มันจะมีกลิ่นมาก่อนแล้วเราก็จะตามกลิ่นไป
พอไปถึงมันก็จะเกิดเป็นฟันก่อน
เป็นควันค่อยมีแล้วก็มันจะเกิดเป็นไฟลุก

พอลุกวัสดุตรงนั้นแล้วก็จะเป็นไฟสีเหลืองแล้วก็ลุกใหญ่
ที่เห็นเยอะที่สุดคือลุกที่นอนครับ
ไหม้ขึ้นหลังคาเลยไหม้ทั้งห้องเลยครับ
ใช้เวลาดับประมาณเกือบยี่สิบนาทีครับ มาจากบ่อบาดาล
ผมอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่สามารถมาตรวจสอบพื้นดินได้ใต้พื้นดิน
คือมาพูดถึงการมาเอ็กซาเรย์มาตรวจชั้นดิน
ว่าข้างล่างมันมีอะไรมีโพงไหมมีแหล่งการ์ดอะไร
ที่ว่าที่สามารถเกิดประจุไฟได้
ครับ เหตุการณ์ทิ้งช่วงไประยะหนึ่งกระทั่งเดือนเมษายน
ก็เกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนและเกิดทั่วบ้าน
แต่ส่วนใหญ่จะไหม้หลังฝนตกใหม่
หรือช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมีความชื้น
ไม่เฉพาะวัสดุที่ทำจากพลาสติก
ไฟไหม้ปริศนาครั้งนี้ยังลุกลามไปยังบ้านญาตินายเสถียร
ปลูกห่างออกไปราวยี่สิบเมตร

จึงอยากให้หน่วยงานเร่งเข้ามาช่วยเหลือ
ตอนแรกรู้สึกไงพอรู้ข่าว

แล้วก็มันมาจากบ้านน้องชาย
น้องชายมาเป็นเดือนแล้วค่ะไม่นึกว่ามันจะมาถึงบ้านเรา
แค่ว่ากลับบ้านเขาก็เป็นทุกข์กับน้องพอ
แล้วมาถึงบ้านเรายิ่งเป็นทุกข์หนักมากเลยค่ะ
ไม่ได้กินได้นอนต้องคอยเฝ้าระวัง
มันจะไหม้ตรงนู้นตรงนี้บอกไม่ได้ค่ะว่าจะไหม้ตรงไหน
เดี๋ยวก็ปุ๊บปั๊บตรงนู้นปุ๊บตรงนี้
ก็วิ่งกันบ้านนู้นบ้านนี้คอยช่วยกันดับอยู่
ที่เห็นกับตาเลยที่นั่งนั่งจ้องอยู่อะค่ะ
มันจะเหม็นก่อนแล้วก็ไฟก็ลุกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมา
เชื่อว่าไม่ใช่เกิดจากคนแน่นอน

เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมาบ้านเราไง
เราก็คุยกับสามีว่าเฮ้ยตัวเอง มันจะมาบ้านเราไหม
คงไม่น่าจะมาอยู่มา
อยู่มาก็ไปไปติดบ้านพี่ผัว อีกหลังนึง
บ้านหลังนั้นไหม้อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาบ้านหนูเลย
นายสุริยพงศ์ทรงสิรินายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองพี่น้อง
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นประมาณหนึ่งแสนบาท
พร้อมสั่งเฝ้าติดตามสถานการณ์สแตนบายรถดับเพลิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และจะประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจร่องรอยไฟไหม้
เพื่อยืนยันสาเหตุที่แท้จริง
ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา
เพื่อยืนยันสาเหตุที่แท้จริง
เหตุการณ์นี้ไม่ได้กระทบต่อสภาพจิตใจครอบครัวเจ้าของบ้านเพียงอย่างเดียว
แต่ยังกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่และรายได้ที่มาจุนเจือครอบครัว
เพราะไม่มีใครกล้าออกไปนอกบ้านเพราะกลัวไฟจะไหม้
อาจจะต้องสูญเสียบ้านที่รักและผูกพันไปทั้งหลัง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน